คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นค่ะ
ตำรวจสพบ้านฝางได้รับแจ้งนะคะว่าพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่ในป่านะคะแล้วก็จุดที่พบศพเนี่ย
ห่างจากถนนสักประมาณร้อยเมตร
ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบศพนี้นะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาสักสองสามวันแล้ว
แต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่การเสียชีวิตแบบอุบัติเหตุ
หรืออะไรธรรมดาธรรมดาคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
อาจจะไปก่อเหตุที่อื่นด้วยซ้ำ
แล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
นี่นะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับถูกฆาตกรรม
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ป่าละเมาะในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝาง
เงินสดของผู้เสียชีวิตเป็นแสนมันหายไปด้วย
นี่นะคะเงินก็หายรถก็หายแล้วก็พบศพอยู่ในป่า
ทีมข่าวก็บอกว่ามีข้อมูลจากลูกสาวของผู้ตายอะค่ะ
นางสาวสิริวิพาคำค้ออายุยี่สิบสองลูกสาวบอกว่าแม่ออกจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ
แม่ออกจากบ้านไปพร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาท
คือมีเงินติดตัวเยอะก็เพราะว่าจะไปซื้อของมาเข้าร้าน
ปกติที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
จากนั้นลูกสาวบอกว่าเอ๊ะทำไมแม่ไม่กลับบ้านสักที
ก็เลยออกตามหาตามร้านขายของที่แม่ไปซื้อของเป็นประจำค่ะไม่เจอ
สุดท้ายลูกสาวบอกไม่ได้แล้วหาเองไม่ไหวแจ้งตำรวจดีกว่า
ไปแจ้งตำรวจที่สพยพระลับนะคะ
สุดท้ายก็ตำรวจและเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาแล้วก็มาเจอแม่
แต่ในสภาพเป็นร่างไร้วิญญาณถูกทิ้งเอาไว้ในป่าละเมาะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องหาข้อมูลแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
กับผู้เสียชีวิตคนนี้นะคะทางตำรวจสพบ้านฝางบอกว่า
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ สันนิษฐานว่าเป็นเหตุฆาตกรรมคุณผู้ชม
น่าจะฆ่าจากที่อื่นด้วยซ้ำแล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้นะคะ
เพราะว่าศพของผู้เสียชีวิตนะคะกางเกงด้านหลังนะคะคุณผู้ชม
มันมีลักษณะเหมือนถูกลากมา ทรัพย์สินมีค่าของต่างๆก็หายไปด้วย
เงินสดก็หายรถกระบะก็หายก็เลยอาจจะเป็นลักษณะของการฆ่าชิงทรัพย์
ตำรวจตั้งปมเอาไว้แบบนี้นะคะอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย
คนก่อเหตุก็เอาทรัพย์สินของผู้ตายแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ตั้งแต่ที่บ้านของผู้เสียชีวิตเลยค่ะเดี๋ยวไล่ย้อนดูตั้งแต่วันที่ผู้เสียชีวิตออกจากบ้าน
แล้วก็ดูไปเรื่อยตามเส้นทางที่ผู้เสียชีวิตออกเดินทางนะคะ
เพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่ปี
ตำรวจสพบ้านฝางก็เลยบอกว่าใครพบเห็นก่อนที่จะถูกพบเป็นศพอะค่ะ
ว่าเธอไปซื้อของร้านไหนอะไรยังไงหรืออยู่กับใคร
ก็ให้แจ้งไปที่ตำรวจสพบ้านฝ่างได้นะคะ ค่ะ